เธอบอกเธอกำลังจะได้เป็นเจ้าสาว

ซึ่งเป็นเมียของตำรวจมาคุกคาม

ทำให้เกิดความเข้าใจผิดหลายสิ่งหลายอย่าง

เอาเป็นว่าคุณโอนะคุณโออายุสามสิบนะครับ

โพสต์ภาพหน้าบ้านเป็นภาพนิ่ง
ที่มาแอบถ่ายตอนกลางคืน

บ้านวังตอก็แค่ปากซอย

นี่อยู่ที่ตำบลบ้านคอนะฮะที่ขอนแก่น

แชร์ภาพออกไปเกิดความเสียหายไปหมด

แล้วครอบครัวต้องอยู่อย่างหวาดกลัวด้วย

ที่บ้านวังตออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

แม่ก็ไปอยู่กับบ้านญาตินะ

วันที่เกิดเรื่องคือสามสิบมกราคม

มีคนรู้จักโทรมาบอกส่งข้อความ

ตามหาตัวเธอนะ

แล้วเตรียมจะแต่งงานกันในปีนี้

คนที่เคยคบหาเป็นแฟนกันมาก่อน

ก่อนหน้านี้เคยมีโทรมาหาคุณโอ
แล้วพูดเรื่องแฟนแต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าใครเพราะว่าแฟนเนี่ยไม่ได้บอกนะครับ
มาเกิดเรื่องในครั้งนี้เกิดขึ้นก็เลยถึงบังอ้อ
ผู้หญิงคนนี้เคยคบหากับแฟนคุณโอทั้งที่มีสามีเป็นตำรวจอยู่แล้ว
พอแฟนรู้ก็เลยเลิก แต่ตอนคบหากันผู้หญิงเคยซื้อจักรยานยนต์ให้
เคยให้เงินใช้เลิกกันเหมือนกับเขาอยากได้คืนทั้งรถทั้งเงิน

คุณโอก็เลยให้แฟนเนี่ยเอาทรัพย์สินเนี่ยไปคืนหมดนะ
ทั้งหมดก็น่าจะประมาณสี่หมื่นหกพันบาทอะไรประมาณอย่างนี้
ทีนี้พอเกิดเรื่องแบบถูกตามตรงน่งทวงหนี้อะไรอย่างนี้ก็กลัว
กลัวว่าลูกนะฮะเป็นลูกกับสามีเก่าของคุณโอนะฮะ
กับแม่เนี่ยจะเกิดอันตรายแล้วก็สงสัยมากว่า
สามีตำรวจของผู้หญิงคนนี้รู้หรือเปล่าว่า

มีปัญหาก็ให้ไปเคลียร์กันซะอะไรอย่างนี้เพราะว่าหนูไม่เกี่ยวข้องถ้าเมื่อเมื่อเลิกกันแล้วอะก็ไปเคลียร์ปัญหาให้มันจบถ้าอยากจะเริ่มต้นใหม่ ก็เลย
ให้เขากลับไปเคลียร์กันเรื่องอะไรเรื่องรถเรื่องเงินอะไรกันเนี่ยค่ะ มาคุกคามเราถึงบ้านเนี่ยมาจอดรถถ่ายรูปเราอยากจะได้เงินคืนจากเรานี่อยากจะได้เงินคืนจริงเหรอหรือว่าอยากจะได้อะไร
หนูถามอยู่ว่าทำแบบนี้เพื่ออะไรอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกว่าเขาไปตามหาแฟนหนูไปหาที่บ้านแฟน
แล้วแฟนหนูไม่อยู่ก็ต้องมาตามหาที่บ้านเธอ
เพราะว่าพวกเธอมาอยู่ด้วยกันหนูก็เลยบอกว่า
ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่คบหาดูใจยังไม่ได้แต่งงาน
ซึ่งบ้านหลังนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับแฟนของหนู
บอกเขาไปว่าที่เขาทำแบบนี้ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดว่า
ครอบครัวหนูเนี่ยไปเป็นหนี้เขาซึ่งอยากให้เขาอะแก้ไข
ให้แก้ไขเนื้อเรื่องให้หนูแต่เขาก็ไม่ได้แบบจะไอ้นี่ให้

ไม่รู้ว่าแฟนเขารู้เรื่องไหมแต่ว่าก็อยากจะให้เขาคุยกันดีคุยกัน
แล้วก็อยากให้เขาดูแลแฟนเขาดีไม่อยากให้มามีปัญหาอะไรอย่างนี้
ถ้าสมมุติว่ามีปัญหาก็คืออยากให้คุยกันดีไม่ใช่ให้โพสต์ลงอะไร
แบบนี้ให้สังคมเขามารับรู้
พร้อมจะคุยค่ะว่ามันทำไมทำแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นอยู่แบบ
กลัวค่ะ อ๋อ แทบไม่อยู่บ้านกันเลยใช่ไหมครับแม่ แทบไม่อยู่กันเลย
ถ้าเกิดเขาเขาขอมาคุยมาเคลียร์หรือมาทำความเข้าใจกันนี่แม่พร้อมที่จะพูด
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับอีกฝั่งด้วยนะฮะ

คุณแอนเนี่ยยอมรับว่าไปถ่ายรูปหน้าบ้านโอจริง
แต่ชี้แจงว่าไม่ได้จะไปหาเรื่องไม่ได้คุกคาม
แค่อยากทวงเงินจากอดีตแฟน
เพราะติดต่อไม่ได้ถูกบล็อกทุกช่องทาง

ก่อนหน้านี้ตกลงกันว่าจะคืนเงินให้กว่าครึ่งแสน
จะผ่อนเป็นรายเดือนเดือนละห้าพันตั้งแต่พฤษภาหกสี่
จากนั้นขอลดเหลือเดือนละสามพัน
พอมามกราคมที่ผ่านมาติดต่อไม่ได้
ก็เลยไปที่บ้านของโอที่เป็นแฟนกับอดีตแฟน
เอาเป็นว่าตอนนี้ทั้งสองฝั่งเนี่ยต่างก็ตั้งทนายขึ้นมาจะต่อสู้คดีกันนะครับ
พนักงานสอบสวนของตำรวจสพเวรุวันนะฮะ
นัดให้มาไกลเกลี่ยกันเจ็ดกุมภาพันธ์นี้
ถ้าไกลเกลี่ยกันไม่ได้ก็ว่ากันต่อไปตามขั้นตอน